สวัสดีครับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้สภาพอากาศทั่วไทยอย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับมีการเปลี่ยนแปลงหลายจุดหลายพื้นที่ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างบางจุดมีอากาศหนาวบางจุดมีฝนตกบางจุดก็ต้องเจอเรื่องของสายหมอกที่เข้าจะที่จะมีบทบาทกับการใช้ชีวิตนะครับทีนี้มาดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแน่นอนภาคใต้นะครับตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมาหลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนกลางครับมีฝนตกลงมาอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับจึง
ทำให้การใช้ชีวิตในจุดนี้เองต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษทั้งบนบกรวมไปถึงในท้องทะเลด้วยนะครับเพราะว่าคลื่นนั้นก็จะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรแน่นอนครับในบริเวณทางตอนบนครับ อากาศที่ร้อนแบบนี้ก่อนหน้านี้เอาความชื้นมาปกคลุมในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยค่อนข้างเยอะนะครับทั้งในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอน

ว่าการใช้ไฟตัดหมอกอย่างถูกต้องถูกวิธีเนี่ยนะครับใช้อย่างไรกันบ้าง ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าไฟของรถเราเนี่ยนะครับจะมีไฟสองอย่างแบบแรกก็คือไฟปกตินะครับสามารถที่จะส่องในสภาวะอากาศปกติ ในสภาวะที่ไม่มีหมอกนะครับดังนั้นถ้าหากใช้ไฟแบบนี้ส่องในบริเวณที่มีหมอก แสงไฟก็จะสะท้อนกลับเข้าหาตนเองนะครับดังนั้นไฟตัดหมอกเนี่ยนะครับจึงเป็นอุปกรณ์
มาเพื่อที่จะใช้ในการขับฝ่าสายหมอกคือลำแสงเนี่ยนะครับจะกดต่ำลงนะครับแต่สามารถที่จะส่องได้ระยะทางเพียงแค่ สองจุดห้า ถึง สาม เมตรเท่านั้นนะครับแสงไฟจะบานออกนะครับจึงทำให้แสงไฟที่สะท้อนกับแสงหมอกเนี่ยนะครับไม่สะท้อนกลับเข้าสายตาของคนขับแต่สิ่งสำคัญครับจะต้องขับรถด้วยความเร็วต่ำๆนะครับเพราะว่าการที่แสงไฟตัดหมอกนะครับสะท้อนกลับไปสามารถจะสะท้อนในระยะทางสั้นๆเท่านั้นและที่สำคัญนะครับแสงไฟตัดหมอกเนี่ยนะ
ในยามที่มีหมอกลงจัดต่ำลงด้วยดังนั้นต้องเลือกดีแล้วก็ใช้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับเพื่อที่จะลดอันตรายบนท้องถนน
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ